มีสสออสเตรเลียคนหนึ่งนะครับได้นำคลิปวิดีโอมาโพสต์ลงบน เฟซบุ๊ก
ซึ่งก็เรียกเสียงฮือหาได้มากนะครับ
เพราะว่าเป็นคลิปจุดไฟกลางแม่น้ำ
แต่ว่าหลังจากความฮือหาก็ตามมาด้วยความกังวลครับ
เพราะว่านี่ทำไปก็เพื่อพิสูจน์ถึงการรั่วซึม
ก๊าซมีเทนที่เกิดจากอุตสาหกรรม
ขุดเจาะก๊าซธรรมชาติในชั้นหินลึกใต้ผิวโลก
ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับว่า

หน่วยงานและบริษัทในพื้นที่จะออกมาปฏิเสธแล้วว่า
ก๊าซที่พบไม่มีความเกี่ยวข้องกับการขุดเจาะ
และไม่ทำอันตรายแต่อย่างใด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือคลิปวิดีโอขณะที่นายเจรมี่บัคกิ้งแฮม

ใช้ปืนยิงแก๊สจุดไฟกลางแม่น้ำคอนดามาย

จนเกิดเปลวเพลิงลุกท่วมเหนือผิวน้ำ
เพื่อพิสูจน์การรั่วไหลของก๊าซมีเทน

จากอุตสาหกรรมขุดเจาะกัสธรรมชาติจากฐานหินโอ้
ที่ตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง
ตามรายงานของนายบัคกิ้งแฮมระบุว่า
พบการรั่วซึมของก๊าซมีเทนในแม่น้ำสายนี้
ที่อยู่ใกล้กับเมืองชินชิล่าเป็นครั้งแรกเมื่อสี่ปีก่อน
ซึ่งในขณะนั้นมีแท่นขุดเจาะของบริษัทสามแห่งตั้งอยู่
แม่น้ำแห่งนี้มีไฟลุกขึ้นมาได้
แท่นขุดเจาะเหล่านั้นก็อยู่ห่างออกไปเพียงไม่ไกล
ัสมีเทนผุดขึ้นมาเหนือน้ำทำให้เปลวเพลิงสว่างโชดช่วง
นับเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่สุดเท่าที่เขาเคยพบมา
การผลิตก๊าซธรรมชาติด้วยการขุดเจาะจากชั้นฐานหินนั้น
ต้องเจาะท่อลึกลงไปในชั้นใต้ดินเป็นแนวนอน

ก่อนที่คนงานจะฉีดน้ำทรายและสารเคมี
ด้วยกำลังอัดแรงสูงเข้าไปที่ชั้นหินลึกใต้ดิน
ความดันมหาศาลดังกล่าวจะทำให้เกิดรอยแตกในชั้นหิน

ก๊าซธรรมชาติที่ได้จะไหลกลับขึ้นไปยังแท่นขุดเจาะด้านบน
วิจารณ์กล่าวว่าการขุดเจาะน้ำมันด้วยวิธีนี้
จะทำให้เกิดรอยแตกในชั้นหินมากยิ่งขึ้น
และก๊าซมีเทนก็จะรั่วซึมขึ้นไปบนพื้นผิวโลกผ่านรอยแตกเหล่านี้
ส่งผลให้น้ำทำปฏิกิริยาลุกไหม้ติดไฟ
รวมถึงเกิดควันพิษลอยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศด้วย
ด้านหน่วยงานที่ศึกษาเรื่องการรั่วซึมของก๊าซมีเทนในแม่น้ำแห่งนี้
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปิดเผยว่าก๊าซที่พบไม่มีความเกี่ยวข้องกับแหล่งขุดเจาะในพื้นที่
จะไม่มีความเชื่อมโยงกับบริษัทเหล่านี้
พร้อมระบุด้วยว่าองค์กรดังกล่าวช่วยปกป้องอุตสาหกรรมขุดเจาะก๊าซธรรมชาติ
ก๊าซมีเทนในแม่น้ำอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ทางบริษัทตระหนักดีถึงความวิตกกังวลที่เกิดขึ้น
แต่การรั่วซึมดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
หรือต่อความปลอดภัยของประชาชนอย่างแน่นอน ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน